สาเหตุที่รถไฟฟ้าเสียหยุดเดินรถบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนระบบอาณัติสัญญาณใหม่
แล้วเดี๋ยวพอเปลี่ยนระบบแล้วภายในสิ้นเดือนนี้ปัญหามันจะน้อยลง
เพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรียกไปชี้แจงแบบด่วนเลย
เพราะเมื่อวานนี้หลายคนเจอปัญหาค่ะคือบ่นกันอุบเลย
ใช่ต้องหยุดเดินรถไปกว่าสามชั่วโมงนะคะ
แค่เดือนเดียวเกิดเหตุขัดข้องไปแล้ว เก้า ครั้ง
ให้กับรถไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดก็เลยอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง

ก็ต้องขอไปผู้โดยสารนะที่เมื่อเช้าเกิดเหตุนะครับ
ก็คือระหว่างนี้เรากำลังทำการปรับปรุงระบบอนาสัญญาณนะครับ
โดยการปรับเปลี่ยนระบบวิทยุสื่อสารนะครับ
เพื่อให้มันมีความเสถียรแล้วก็สามารถรองรับระบบในอนาคตได้ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งเราได้ดำเนินการมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะแล้วเสร็จนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้มันก็เลยเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนถ่ายนะฮะ
ก็อาจจะมีปัญหาแต่ว่าวันนี้เราพยายามจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยให้
ให้ได้ภายในวันนี้นะครับว่าพรุ่งนี้จะไม่ให้เกิด
ส่องกันหน่อยนะคะดูข้อมูลกันคุณผู้ชมในทวิตเตอร์
เอาง่ายปีนี้นับตั้งแต่มกรามาถึงมิถุนาคุณผู้ชมดูสิคะ
มีการขัดข้องยี่สิบแปดครั้ง
เดือนที่มีการขัดข้องมากที่สุด สิบ ครั้งก็คือเดือนนี้
หลังจากนั้นรองลงมาค่ะเจ็ดครั้งคือเดือนกุมภาพันธ์

เดือนที่น้อยที่สุดเลยก็คือมกราคมสองครั้งนะคะ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังในรอบ แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะพบว่าแนวโน้มการเกิดปัญหามันถี่ขึ้นเรื่อยนะ
จาก ห้า ครั้งในปี ห้าสิบสาม ก็พุ่งขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ครั้งในปี ห้าสิบเก้า
แล้วก็ปี หกสิบ สี่สิบหก ครั้ง
ส่วนตอนนี้เนี่ยยี่สิบแปด ครั้งแล้วปี หกหนึ่ง ผ่านไปครึ่งปีนะคุณผู้ชมครับ
หลายคนก็บ่นมาแต่ก็เชื่อว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนระบบอาณัติสัญญาณใหม่แล้ว
ก็น่าจะปัญหาเหล่านี้มันน่าจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ